คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ท่านบอกว่าท่านทำคดีน้องแตงโมภายใต้โครงการที่เรียกว่าปิดทองหลังพระ

ก็เลยไม่เห็นที่ท่านให้สัมภาษณ์สื่อไม่ได้ออกมาหน้าสื่อ

คุณอัจฉริยะบอกว่าผมนะเวลาจะออกมาพูดอะไรผมไม่พูดพร่ำเพรื่อนะ
ผมพูดทุกอย่างมีหลักฐานโดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ผมพูดผมมีหลักฐานรองรับผมไม่ได้ให้ข่าวมั่วเพราะฉะนั้นผมนี่แหละเชื่อถือได้

คุณอัจฉริยะจู่ออกมาบอกว่ามีหนึ่งในห้าคนในแก๊งสปีดโบ๊ท
จู่ออกมาสารภาพแบบหมดเปลือก หมดไส้หมดพุง
อมรับสารภาพเพราะถูกสอบอย่างหนักนานกว่าสี่ชั่วโมง

ทีนี้ข้อมูลที่คุณอัจฉริยะพูดออกมาเมื่อวานนี้ฉันฟังทั้งหมดเลยห้าสิบเจ็ดนาทีเห็นจะได้
คุณอัจฉริยะบอกว่าคุณลองสังเกตนะว่าทำไมตำรวจถึงต้องกลับไป
ไปหาจุดที่คุณแตงโมตกเรือใหม่เพื่อไปหาหลักฐานเออใช่
ไปหาหลักฐานกันใหม่ไม่ว่าจะเป็นขวดวายไม่ว่าจะเป็นแก้ววาย
ก็เพราะคนคนนี้แหละที่ยอมรับสารภาพแบบหมดเปลือกนี่ไง
ตำรวจเขาก็เลยต้องไปกันใหม่ไปตั้งต้นกันใหม่เออจริงนะคะ
มันก็สอดคล้องจริง ใช่ไปแล้วเจอด้วย ไปแล้วเจอด้วย
อันนี้สำคัญนะครับคุณผู้ชมคุณอัจฉริยะยืนยันเชื่อแบบนี้
บอกว่าภายในวันสองวันนี้แหละทุกคนจะเห็นคดีนี้มีความคืบหน้ามากขึ้น
แล้วจะเห็นว่ามันคืออะไรกันแน่ลองฟังจากปากเจ้าตัวค่ะ
น้องแตงโมเนี่ยจะต้องได้รับความเป็นธรรมใครผิดก็ต้องเอาไปลงโทษตามกฎหมาย
ใครไม่เกี่ยวแต่ไปให้การเท็จก็ต้องโดนดำเนินค
ใครทำให้น้องแตงโมตกก็ต้องรับผิดชอบนะครับ
ตกโดยอุบัติเหตุนะครับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
หรือเป็นเพราะความประมาทก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
ทุกอย่างนะครับไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย
คดีนี้ต่อให้มีเงินพันล้าน
ต่อให้เป็นลูกนายพลตำรวจ ต่อให้พ่อเป็นผบตร.

ถ้าออกมาพูดด้วยคำมั่นสัญญาแบบนี้

คุณอัจฉริยะนี่ได้ฉายาโคนันเมืองไทยนะ

ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายแน่นอน

ที่คุณอัจฉริยะมาเปิดเผยข้อมูลครับคุณผู้ชมก็คือ
วันที่เกิดเหตุหลังจากคุณแตงโมตกเรือสปีดโบ๊ทไปแล้ว
ปรากฏว่าอีกห้าคนเนี่ยพอขึ้นฝั่งมาสิ่งที่พวกเขาทำคือ

นัดไปทำอะไรไปที่ปั๊มเพื่อจะดิวลับกันครับ

นี่เป็นตอนที่รถเข้ามาจอดนะฮะ ค่ะ
สิ่งที่คุณอัจฉริยะเล่าให้ฟังก็บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
คนที่อยู่ท้ายเรือมีสองคนคุณแซนกับคุณแตงโม
ส่วนคนที่อยู่กลางเรือมีจ๊อปมีกระติกมีโรเบิร์ต แล้วก็ปอ
โดยโรเบิร์ตเนี่ยเป็นคนขับเรือส่วนปอเป็นคนสอนโรเบิร์ตขับเรือ
เพราะว่าคุณโรเบิร์ตขับเรือไม่แข็ง
แล้วบนเรือคุณอัจฉริยะบอกว่ามีการดื่มวายกันประมาณหกขวด

ราวกับว่าคุณอัจฉริยะอยู่บนเรือด้วย
ถ้าไม่อย่างนั้นแสดงว่าเขาต้องได้ข้อมูลที่
มันแน่นหนารัดกลุ่มและถูกต้องจริงจากพยานคนใดคนหนึ่ง

โดยหลังมีการแจ้งว่าคุณแตงโมตกน้ำไปแล้ว
คุณอัจฉริยะบอกว่าทุกคนบนเรือเนี่ยรู้
รู้เสร็จทำยังไงวนเรือกลับไปหา

โดยช่วงสิบห้านาทีแรกครับ
ปอเนี่ยได้ติดต่อส่งไอจีรวมถึงโทรหาทนายความ

คุณอัจฉริยะบอกว่าหลังจากพยายามค้นหาแตงโมกันเองแล้ว
โดนขับเรือวนหากลางแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณสองชั่วโมงในที่สุด
ทั้งหมดไม่แน่ใจว่าล้มเลิกความตั้งใจ
หรือว่ามั่นใจอะไรแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ

แล้วทั้งหมดกลับขึ้นฝั่งเพราะเชื่อว่าคุณแตงโมน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว
แถมยังมีการโยนทั้งขวดวายแก้ววายทิ้งลงแม่น้ำไปหมดเลย
เพื่อทำลายหลักฐานว่าเป็นการเมาและขับเรือนั่นเอง

หลังจากนี้เนี่ยพอทุกคนขึ้นฝั่งมาหายไปไหนเนี่ย
คุณอัจฉริยะบอกว่าหลังจากขึ้นฝั่งมาแล้วทุกคนนัดเจอกันที่ปั๊มน้ำมัน
คือคุณผู้ชมต้องยอมรับแบบนี้นะว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยก็แม่นพอสมควร
คุณอัจฉริยะพูดมาก่อนก่อนที่คลิปนี้
ซึ่งเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันจุดนี้

ไม่ใช่ว่าเห็นคลิปก่อนแล้วพูดนะพูดก่อนเห็นคลิปนะคะ
แล้วมันตรงด้วยไงฮะ เนี่ยเป็นปั๊มเชลนะครับ ตรงด้วยค่ะ
ที่ทั้งคู่เออทั้งหมดนี้นัดเจอกันเนี่ยมีคุณโรเบิร์ตคุณจ๊อปคุณปอนะฮะ
ดูตามภาพเลยเวลาที่ปรากฏในกล้อง
คือเวลาจริงในวันเกิดเหตุตีสองสี่นาที
ของวันที่ยี่สิบห้ากุมภาหลังเกิดเหตุหนึ่งวัน
ค่ะเอาผัดคันแรกสีขาวมาจอดก่อน
เป็นของโรเบิร์ตสักประมาณตีสองหนึ่งนาที
หลังจากนั้นเอาผาดของปอคันสีดำก็ตามมาติดติด

ใช่แล้วครับทั้งหมดมีการพูดคุยตกลงกัน
แต่ใครหายไปในนี้เนี่ย

คุณกระติกหายไปจากกวนที่มานัดเจอที่ปั๊มน้ำมัน
คุณอัจฉริยะบอกว่าที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย

ปอสั่งให้ทุกคนเฮ้ยมีข้อมูลอะไรเนี่ย

หลังจากนั้นทั้งหมดหายกันไปเกือบสองวัน
ระหว่างที่หายตัวไปคุณอัจฉริยะบอกว่า
ปเนี่ยติดต่อทนายความสองชุด

อีกชุดหนึ่งคือทนายตั้ม
นัดเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่นนทบุรี

และคุณทนายตั้มก็ปฏิเสธไปใช่ไหม

ก็เลยทำให้คุณปอไม่ได้ว่าจ้างทนายความทั้งสองชุดนี้ครับ
พอครบสองวันทั้งหมดเข้าพบตำรวจ
ซึ่งนายอัจฉริยะตั้งข้อสังเกตว่า

ไปตรวจก็ไม่เจอคุณอัจฉริยะบอกแบบนี้นะ

ก็ไม่เจอสารเสพติดในร่างกายก็ไม่น่าจะมีด้วย
คุณอัจฉริยะบอกในไลฟ์เลยบอกว่า
คนที่ให้การรับสารภาพหมดเปลือก

ออกมาไขปริศนาและเปิดเผยความจริงทุกอย่าง

และเชื่อว่าคดีนี้จะจบอย่างเรียบร้อย

ใช่ไหมคะ โอ้โหนี่เป็นการเปิดเผย

ใครก็ตามทำผิดต้องกล้ารับผิด

ทำผิดต้องกล้ารับผิด

เขยนายพลตำรวจลูกผู้ชาย

ทุกอย่างทำผิดแล้ว

ที่จะออกมาขอโทษสังคม

เกิดอะไรขึ้นกันแน่ทีนี้ฝากบอกไป

ท่านก็เป็นลูกผู้ชายด้วยพลตำรวจเอก
สุวัสดิ์แจ้งยอดสุขท่านจะเกษียณ

ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานอยู่ตลอดไป
ทำคดีนี้ให้เป็นตำนานได้ไหมคะ